ติดตามไทยรัฐทันข่าวกันต่อเลยนะคะ เรื่องของเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันเนี่ย
เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง คือมันเจอทั่วๆไปเจอได้บ่อย ๆ ใช่ ค่ะ ทีนี้บางทีมีปัญหาก็แค่ทะเลาะวิวาทอาจจะมีการใช้วาจากัน แต่กรณีนี้เนี่ยไม่ได้ใช้วาจาอย่างเดียว เอาจริงๆเมื่อวานนี้ก็อ่าน เพื่อน บ้าน อืม

กับผู้เสียหายนะคะ แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหา ยืนยันว่าจะให้ความปลอดภัยกับฝ่ายผู้เสียหายอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงอย่างที่บอกแหละค่ะ ก็คงต้องเตือนสติทั้งสองฝ่ายว่าคือเป็นเพื่อนบ้านกัน ยังต้องอยู่กัน ไปอีกนาน พยายามแบบ สมานฉันท์ดีกว่านะ จะได้ไม่ เกิดปัญหาขึ้นนะคะ อืม อืมเออ ถ้าเขาจอดแค่แบบ